คุณโบขาวันนี้เนี่ยวันนี้มาคราวนี้เป็นคราวแรก

ได้ออกงานแล้วก็เห็นหลาย ๆ ท่านมากันเยอะขนาดนี้ เดสู้สู้ อันนี้คุณแม่